ส่วนงานอุ่นไอรักคลายความหนาวนะฮะ
เมื่อวานผลเอกประยุทธ์จันโอชา
คณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรส
ก็แต่งกายชุดไทยสวยหล่อนะครับ
เพื่อไปร่วมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวนี้
ไปดูบรรยากาศแห่งความชื่นมื้น
และก็นานทีจะเห็นทั้งคอรมอ

ประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรี พร้อมคู่สมรส สวมชุดไทยย้อนยุค ไปไปที่พระลานพระ

แต่ละท่านมีเทคนิคในการเลือกชุดและเลือกสีอย่างไร

ไปฟังกันนะฮะไล่เลี่ยงทั้งจากท่านรองนายกวิศนุ
รองนายกสมคิตแล้วก็พลเอกอนุพงศ์เผาจินดากันนะฮะ

ถ้าจะแต่งจริงต้องเป็นเสื้อราชปะแตนกระดุมห้าเม็ด
กระดุมห้าเม็ดนั้นเสื้อไม่มีไหล่ไม่มีบ่า
เพราะฉะนั้นเอาชุดปกติขาวมาใส่ไม่ได้
แล้วปกติกระเป๋ามันก็ต้องสองข้าง
แต่ว่าไม่มีแล้วก็ไม่อยากจะไปตัดใหม่

ก็มีอยู่แล้วมีทุกสีจะเอาสีอะไรก็ได้

เขาว่ากันว่าเหลืองมันเข้าก็เอา
เริ่มต้นจากว่าเรามีผ้าสิ้นสีชมพูอยู่แล้ว
กองงานก็เลยช่วยเลือกให้เข้าชุดกัน
แต่ผมเลือกนะ ผมเลือกนะ
เพราะว่าผมรู้ว่าภรรยาผมใส่สีชมพู
ผมก็หาโทนสีที่เข้ากับสีชมพูได้
ขอบพระคุณค่ะ

แล้วก็เมื่อวานนี้นายยกรัฐมนตรีนะครับ
ก็เรียกว่ามีความสุขนะในการเดินชมงาน
แล้วก็มาที่บูธกรปภึกโพเงิน
ร่วมสนุกซื้อบัตรกรปภึกใบละ ยี่สิบห้า บาท

ทายซิว่านายกรัฐมนตรีได้รางวัลอะไร

ได้รางวัลปลอบใจเป็นผงซักฟอกหนึ่งห่อ
ส่วนอาจารย์น้องเนี่ยภรรยานะ
จับได้รางวัลผงซักฟอกเช่นเดียวกันเลย

เดี๋ยวท่านก็บอกเอาไปซักฟอกอะไรอีกนะครับ
บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื้นนะครับ
นายกมตรีเมื่อวานก็ใส่ชุดไทย
ราชการที่ห้าถือไม้ตะพดใบหน้ายิ้มแย้ม

ร่วมชมงานอย่างอารมณ์ดีด้วย

มาเห็นงานวันนี้บรรยากาศต่างรู้สึกดี
อยากเชิญชวนคนไทยให้มาเที่ยวชมงาน

ก็เลือกสีให้เป็นสีที่ตรงกับวันเกิดนั่นเองนะครับ

นี่แหละครับอยากให้ทุกคนมาร่วมงานกันนะครับ

เมื่อวานวันวาเลนไทยด้วยไงคุณ

ท่านท่านนายกกับท่านอาจารย์น้องเป็นยังไงบ้าง

บอกหลายครั้งแล้วว่ามีความรักให้กับภรรยาทุกวัน

ก็เหมือนกับรักประเทศไทยที่ต้องรักทุกวัน
และรักให้มากขึ้นนะครับ
เมื่อวานก็ไปกันเกือบครบนะ

แต่เมื่อวานผู้สื่อข่าวก็สังเกต
แล้วก็ไม่พบกับคุณหมอธีรเกียรติ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังอยู่ในขณะนี้

ใช่เมื่อวานไม่เจอไม่ได้ไปร่วมงานนะครับ